จะบอกว่าคุณแม่ในวงการบันเทิงหลายคนเนี่ย

เวลาเราตั้งท้องเราก็อยากจะมีรูปสวย
เก็บไว้ดูนะคะเก็บไว้ให้เราลูกเราดูนะคะ
นี่ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
น้องนี่เลยนะคะน้ำชาชีระนัทค่ะ
ถ่ายรูปสวยมากคุณผู้ชมค่ะ
นี่ ใช่ อายุคันเธอเนี่ยหกเดือนกว่าแล้วนะคะ

ก็ไม่พลาดเนาะจะเก็บภาพแบบน่ารัก

ก็มีทั้งที่เดินจับมือกับคุณสามีริมหาด

รวมถึงภาพที่กำลังเต้นรามแบบนี้นะ
โอ้โหน่ารักจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่ภาพนี้ภาพนี้ก็น่ารักนะคะ
เห็นจะเป็นช็อตที่คุณสามีค่ะ
บรรจงวาดรูปค่ะ

ชื่อของลูกของน้ำชาเนี่ยอาจจะเป็นน้องน้ำทะเลหรือเปล่า
เพราะว่าคุณแม่ชอบทะเลมากเลย
เพราะเราจะเห็นสาวน้ำชาไปเที่ยวทะเลบ่อยเลยนะคะ

บ้างเห็นอะไรบ้างโอ้โหดูชุดดูหุ่นซะก่อนคุณผู้ชม
นี่คนท้องใช่ไหมคะแซ่บจริงเลย โอ้โห นึกถึงเพลงนางเลยเนาะ
รักแท้คืออะไร เออตับไตไส้พุง อันนี้ไม่มีตับไตไส้พุงเลยนะจ๊ะ
เพราะว่าหุ่นคุณแม่ยังเสียอยู่เลย สดใสจากข้างในสู่ภายนอกจริงเนาะ
เป็นไปได้นะเพราะว่าบ้านของคุณน้ำชาเนี่ยพี่
พี่น้องเขาชื่อต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าน้ำนะ
อาจจะนะน้ำทะเลอาจจะมานะ

อะรอดูนะคุณผู้ชมมาต่อด้วยอีกว่าที่คุณแม่อีกท่านหนึ่งนะคะ
คุณบีมาติกาเขาบอกว่า

ก็เธอก็เลยขอเก็บโมเมนต์น่ารักสวยนี่แหละค่ะ
คุณแม่บีนะคะมาในลุคสวยหรูดูแพงค่ะ

เริ่มตาแตกเลยระยิบระยับนะคะแล้วก็มีกริตเตอร์ด้วยนะคะ

วกกับอินเนอร์ความสวยของแม่บอกเลย
ฉ่ำมงสุดนะคะโอ้โหออร่ามาเต็มเลยเนาะ

ปิดท้ายกันที่ว่าที่คุณแม่สุดสตรองค่ะ
พิตต้าณพัทธลุงที่บอกว่าสตรองเนี่ย
คุณผู้ชมดูสิคะเห็นไหมคะว่าถือดัมเบลยกไปยกมานี่นะคะ
ด้วยความว่ารักการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ
ยิ่งพอตอนท้องก็ยังไม่หยุดออกกำลังกายค่ะ
ของลูกคนแรกนะคะตอนนี้เข้าสู่เดือนที่เจ็ดแล้วนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยยังคงมีวินัยดูแลร่างกายด้วยการออกกำลังกาย

ยกน้ำหนักนะคะยกดัมเบลเก๋และแน่นอนคุณผู้ชม
ระหว่างที่ยกนี้คุณแม่พิตต้าก็ขอเก็บภาพความประทับใจ
ในแบบรูปร่างที่เปลี่ยนไปเป็นความทรงจำดีนั่นเองนะคะ
แล้วก็อยู่ในโหมดแบบว่าสาวสปอร์ตคุณแม่แบบแข็งแรง
เป็นแฟชั่นที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยเท่คูลเหมือนกันนะ

คุณพี่ต้าเขาก็อยู่ในการดูแลของคุณ
แล้วก็คนข้างกายเขานะคะ